มาดูเรื่องของเมื่อคืนนี้กันหน่อยเมื่อคืนนี้เป็นคืนแรกนะคะของการล็อกดาวน์
ใช่ไหมคะหลายท่านก็ต้องรีบกลับบ้านเพื่อที่จะให้ทันเวลา
ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่เองเขาก็มีความจริงจังในการตรวจตราเพื่อที่จะให้ทุกคนรักษากฎระเบียบนี้นะคะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันค่ะเพราะว่าด่านที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่เขาไปตั้งด่านเนี่ย
ปรากฏมีการถืออาวุธหนักแบบนี้ค่ะ โอ้โหพอภาพนี้ปรากฏไปคนก็บอกโหต้องขนาดนี้เลยเหรอ โอ้
นะคะแล้วนี่มันเป็นอาวุธที่เขาบอกว่าเขาเรียกว่าเป็นอาวุธหนักชนิด เอ็ม โฟร์ นะคะ
เอาไว้ใช้ในสงครามมายืนถือคุมด่านอยู่ต้องขนาดนี้เลยหรือนะคะ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าเหมาะสมหรือไม่จะเอาไปยิงใครนะคะ
สำหรับเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรค่ะ

ได้อธิบายแบบนี้นะคะยืนยันว่าเป็นการปฏิบัติตามยุทธวิธีค่ะ
พกอาวุธปืนยาวในการปฏิบัติหน้าที่นั้น
ตำรวจทำได้นะคะเพื่อเป็นการป้องกันตัว

หรือว่ามีคนทำผิดอย่างเช่นแหกด่านอย่างนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยใช้ปืนยาวในการปฏิบัติหน้าที่ประจำด่านตรวจมาแล้ว
แต่ว่าท่านก็บอกอย่างนี้ค่ะท่านบอกว่าแหมถ้าประชาชนเห็นแล้วไม่สบายใจ
ท่านก็ขอโทษและก็จะระมัดระวังให้มากขึ้นนะคะ
แต่ถ้าเราไปดูตัวเลขเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะสำหรับการห้ามออกจากบ้านคืนแรก
ภาพรวมก็ปรากฏว่ากลุ่มส่งสินค้าเนี่ยฝ่าฝืนมากที่สุดนะคะ
แล้วก็จากการตั้งด่านแล้วก็การตระเวนตรวจอย่างนี้
ก็สามารถจับยาเสพติดได้สี่คดีเลยนะคุณนัทพงศ์
ฝ่าฝืนด้วยแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะคะ
แล้วถ้าไปแยกตามจังหวัดจะพบว่านนทบุรีค่ะฝ่าฝืนมากที่สุด หนึ่งร้อยสี่ คน
สมุทรปราการ เจ็ดสิบสอง นะคะ กรุงเทพมหานคร ห้าสิบเจ็ด ปัตตานี สามสิบ
ปฐุมธานี สิบเอ็ด สงขลา สิบ นครปฐม สี่
สมุทรสาครสามส่วนยะลานราธิวาสเรียบร้อยดีมากค่ะ

เตรียมตัวกันไว้แต่เนิ่นนะนะฮะ
ร้านสะดวกซื้อก็ปิดสองทุ่มนะนะครับ